มากันที่อีกหนึ่งคู่คู่นี้เป็นคู่จิ้นนะคะ
ถึงแม้ว่าละครเนี่ยจะจบไปแล้วแต่ว่ากระแสคู่จิ้นความฟินเนี่ยยังคงอยู่
อินหนักมากในหัวเขาก็เลยเสิร์ฟความฟินกันต่อ
กับการควงคู่สาวที่สานางเอกในจอมาร่วมสร้างความสุขในงาน
ซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับฟินกันถึงขั้นสุดเลยคุณ
แต่เดี๋ยวก่อนงานนี้ก็อดคิดไม่ได้อะเนาะว่าความจิ้นในจอเนี่ย
จะไปกระทบกับดีกรีความหวานของสาวเบลล่าหวานใจตัวจริงเขาหรือเปล่า
รวมไปถึงประเด็นที่แฟนคลับบางกลุ่มก็ยุให้เจ้าตัวเนี่ย
มาคบกับหนุ่มเวียนอกจอไปซะเลย อีกแล้ว
ที่สาจะว่ายังไงลำบากใจไหมคะไปถามกันหน่อย
สัมประธานหัวใจคือแทบจะยกกันไปกันแบบหลายคนมาก
ถ้าแฟนละครอะเนาะเขาก็อาจจะแบบเออจิ้นแล้วก็ฟินกันอะไรอย่างนี้

มันก็เป็นเรื่องของการทำงานใช่
แต่คือในละครมันคือเราเล่นกันตามบทบาท
แล้วมันเป็นความรักที่แบบเป็นความรักแบบผู้ใหญ่แล้วอะไรอย่างนี้
คนก็เลยอาจจะรู้สึกว่าแบบโอ้โหมันอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างตัวเรา
เวลาที่เราแบบเหมือนติดตามละครเรื่องหนึ่ง
แล้วเราเป็นแฟนคลับแล้วเราชอบคู่นี้มาก
แต่ว่าถ้าแบบในชีวิตจริงมันก็อีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างนี้
กันให้ออกระหว่างชีวิตจริงกับในละครนะคะ
คุณผู้ชมใครที่เป็นห่วงความสัมพันธ์ของเบลล่าแล้วก็เวีย

หวานไปไม่มีอะไรทำลายความสัมพันธ์ของคู่นี้ไปได้แล้วแหละ